ช่วงนี้นะคะความรักคู่ไหนคู่ไหนก็ไม่น่าจะหวานแซงคู่นี้ไปได้สำหรับหนุ่มสอนรามและก็นิโครเทริโอนะคะ
รุ่นนี้รักแบบรุ่นใหญ่ เปิดเผยไป่ เลยนะคะ ล่าสุดเขาบอกว่าไปเที่ยวกันแบบทริปครอบครัวด้วยล่ะค่ะ ใช
น่ารักมุ้งมิ้งอีกแล้วนะคะเขาบอกว่านับวันความหวานของคู่รักไอดอลยุคเก้าศูนย์เนี่ย
ทวีคูณความหวานเป็นเท่าตัวเลยทั้งภาพข้อความทั้งคู่นะคะ
ขยันโพสต์ลงไปในอินสตราแกรมส่วนตัวโชว์โมเมนต์มุ่งมิ่งน่ารักให้เหล่าแฟนคลับได้ฟินกันด้วย
รวมไปถึงทริปล่าสุดค่ะที่คุณแม่หน้าเด็กจัดเอาใจให้น้องทิกเกอร์ลูกชายไปเที่ยวทะเลกันนะคะ
ยังมีหวานใจหนุ่มสอนรามไปคอยดูแลเทคแคร์ดูแลทั้งคู่ตลอดทริปเลยทีเดียวค่ะ
ก็ทำเอาแฟนตามลุ้นตามเชียร์ว่าอยากจะได้ยินข่าวดีของคู่นี้สักทีแล้วล่ะ
ล่าสุดสาวนิโคก็ควงคู่กันมากับลูกชาย
บอกเลยว่าแฮปปี้มากค่ะที่ลูกชาย
แล้วก็หวานใจเข้ากันได้ดีทีเดียว
แต่พอถามถึงเรื่องข่าวดีในอนาคตนะคะ
สาวนิโคลก็บอกว่าให้ฝ่ายชายพูดเรื่องนี้จะดีกว่านะคะ
ถามทิกเกอร์ดีกว่า เพราะว่าทริปนั้นแบบทิกเกอร์อยากไป เออ
สนุกครับ แต่เราเราไม่ได้ ไม่ได้ ไปทะเล
เรา ว่ายน้ำอยู่ในสระว่ายน้ำอย่างเดียว
อืมก็ดีเขาพี่นุ่มจะ ใจ
ดีมีน้ำมีน้ำใจ แล้ว take care ทุกคน
ก็เห็นเขาก็เข้ากันได้ดีค่ะก็คุยกันตามภาษา

เรื่องดนตรีอะไรอย่างนี้ค่ะ

เรื่องแต่งงงแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยครับ เอิ่ม
อันนี้ไปถามฝั่งนู้นดีกว่านะคะ
เพราะว่าเราพูดก็นะ ค่ะเราไม่

ก็คุยเป็นอย่างที่เขาให้สัมภาษณ์นะคะ
ตามนั้นเขาก็พูดตามที่เขาบอก
ว่าเวลาทำอะไรก็มันต้องมีจุดเป้าหมาย
ที่ชัดเจนไม่ใช่คบไปอย่างนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราคุยกันประมาณนั้นค่ะ
ดูน้องทิกเกอร์จะเขินแทนคุณแม่อยู่เหมือนกันนะฮะ
คำถามที่โดนพี่สื่อมวลชนถามไปเนี่ย

หันมามองคุณแม่ตลอดเลย

คือต้องบอกว่าน้องทิกเกอร์อยู่ข้างคุณแม่
ดิฉันแอบตกใจเมื่อวานนี้มันมีภาพแชร์ที่น้องนิเกอร์หอมแก้ม
ฉันนึกว่าคุณหนุ่มสอนรามคือตกใจมาก
เพราะว่าตอนนี้น้องทิกเกอร์เนี่ยสูงสูงกว่าคุณแม่อีก

เออใช่แล้วไม่รู้ว่าจะดันเข้าวงการหรือเปล่า